เรื่องใหญ่ที่สังคมไทยจับตาแล้วก็เราเฝ้ารอกันมาตั้งแต่ปีหกหนึ่งนะคะว่าสุดท้ายแล้ว
จุดจบของคดีเสือดำจะเป็นอย่างไร กฎแห่งกรรมก็ศักดิ์สิทธิ์กฎหมายก็ศักดิ์สิทธิ์ค่ะ
เรื่องนี้สะท้อนแบบนี้นะคะหน้าหนึ่งเจ้าสัวเปรมชัยเข้าคุกดีกายืนโทษสองปีสิบสี่เดือน
ไม่รอลงอาญา เห็นไหมคะถือว่าเป็นเรื่องใหญ่นะคะคุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้กันหน่อยนะคะ ครับ
จุดเริ่มต้นสำหรับเรื่องราวที่เกิดขึ้นย้อนกลับไปตั้งแต่วันที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จำได้ไหมครับ
ภาพนี้ปรากฏออกมาเป็นข่าวโด่งดังมากเจ้าสัวเปรมชัยกรรณสูตรค่ะคุณผู้ชม
ถูกจับนะคะโดย เจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวรด้านตะวันตกจังหวัดกาญจนบุรี
พร้อมกับพวกแล้วก็ของกลางเป็นซากสัตว์ป่าคุ้มครองเก้งไก่ฟ้าหลังเทา
ซากเสือดำที่ถูกชำแหละแล้วปืนแล้วก็กระสุนปืนจำนวนมาก
เรื่องราวที่เกิดขึ้นเป็นคดีสู้คดีกันมากว่าสามปีค่ะ
ตั้งแต่ศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์แล้วเมื่อวานนี้ศาลจังหวัดทองผาภูมิมีการอ่านคำพิพากษาศาลฎีกาออกมาแล้วนะคะ
โดยคำพิพากษาศาลฎีกาพิพากษายืนตามศาลอุทธรณ์คงโทษจำคุกจำเลยที่หนึ่งก็คือนายเปรมชัยกนสูตรเป็นเวลาสองปีสิบสี่เดือน
จำคุกจำเลยที่สองนายยงโดดเครือคนนี้เป็นคนขับรถสองปีสิบเจ็ดเดือนจำคุกจำเลยที่สี่นายธานีทุมมาศทำหน้าที่เป็นนายพรานสองปียี่สิบเอ็ดเดือน
ส่วนจำเลยที่สามนางนาทีซึ่งเป็นแม่บ้านแม่ครัวนะคะก่อนหน้านี้ศาลอุทธรณ์ให้รอลงอาญาก็คือ โทษจำคุกให้รอลงอาญา
เจ้าตัวตอนนั้นไม่ประสงค์จะดีกาต่อนะคะเพราะฉะนั้นโทษรอลงอาญาก็ถือว่าครบเสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้วนะคะอ่า
หลังจากที่ศาลมีคำพิพากษาออกมาแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมเจ้าหน้าที่กรมราชทัณฑ์นะคะก็นำรถเรือนจำเนี่ยมารับทั้งสามคนคือตอนนั้นเนี่ยนักข่าวก็พยายามที่จะเข้าไปสัมภาษณ์คุณเปรมชัยนะคะ
แต่ว่าเจ้าตัวเนี่ยก็ไม่ได้ให้สัมภาษณ์รวมถึงอีกสองคนก็ไม่ได้ให้สัมภาษณ์สื่อด้วยนะคะ ก็กรมราชทัณฑ์นำรถเรือนจำมารับทั้งสามคนแล้วก็ส่งเข้าเรือนจำทองผาภูมิโดยมีทนายความแล้วก็กลุ่มญาติของคุณเปรมชัยเนี่ยเดินทางไปส่งแล้วก็ให้กำลังใจแบบนี้นะคะ
เป็นอันว่าเราสรุปสั้นๆเชื่อว่าเมื่อวานเนี่ยข่าวออกไปเยอะแล้ว นะคะสรุปสั้นๆแบบนี้นะคะปิดฉากคดีเสือดำแต่สำหรับคุณเปรมชัยเนี่ยยังเหลืออีกสองคดีนะคะอยู่ระหว่างการต่อสู้ในชั้นศาลฎีกาใช่ครับ
นั่นก็คือจำได้ไหมที่มันมีคลิปเสียงหลุดออกมาที่ มีการติดสินบนเจ้าพนักงาน คดีเสนอสินบนให้แก่เจ้าหน้าที่รัฐแลกกับการไม่ดำเนินคดีล่าสัตว์ป่าคดีนี้ศาลอุทธรณ์พิพากษาจำคุกหนึ่งปีไม่รอลงอาญาอยู่ในชั้นศาลฎีกาสู้กันอยู่นะคะแล้วก็คดีมีปืนไรเฟิล ครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญอืมอ๋อาตคดี
ศาลอุทธรณ์พิพากษาจำคุกหกเดือนไม่รอลงอาญาเช่นเดียวกันแล้วก็กำลังต่อสู้ในชั้นศาลฎีกาเช่นเดียวกันค่ะ ครับ